ส่วนข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ให้อารมณ์และความรู้สึกคล้ายกับกรณีเหตุการณ์เสาไฟกินรีที่สมุทรปราการ
ใช้งบประมาณถูกเรื่องไหมใช้งบประมาณฟุ่มเฟือยไปไหมนั่นคือภาษีประชาชน
แต่คราวนี้เหตุการณ์ที่บอกว่ามันคล้ายกันเนี่ยมันเกิดขึ้นที่
หน้าว่าการอำเภอตะกัวป่า จังหวัดพังงา สิบสองนักกษัตริย์มาแบบนี้ค่ะ ครับ
ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยนั่นคือหมูปีกุลปีกุลหมูตัวนั้นคล้ายมีกลากและเกลื่อนปนมาด้วย
หลุดลอกแบบนั้นน่ะ เหรอคะมันไอ้นี่มันโดนฝน
คุณผู้ชมดูภาพไปถ้าเกิดว่าใครเจริญตาแบบนี้ก็สุดแล้วแต่
แต่คำถามคืองบประมาณที่ท่านเห็นเนี่ยล้านห้า
ตกต่อตัว แสนสองหมื่นห้าพัน บาท
หมูตัวนี้มีค่าเป็นแสนเลยเหรอคะ?

น่าจะต้องไปแก้ชงหน่อยค่ะถ้าหมูสภาพนี้ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วแสนสองอะ
กระต่ายของพี่เบิร์ตอยากดูกระต่ายของพี่เบิร์ต
นี่ค่ะนี่นี่มองใต้ท้อง แสนสอง เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ

ดิฉันเห็นแล้วแพงค่าปลอกคอ ปลอกคอนั้นเอามาทำที่คาดหัว
เป็นยาแก้ปวดหัวได้ไหม
พี่กระต่ายของพี่ข้างล่าง
ชาวเน็ตบอกว่ามันเหมือนมีสังคลังติดด้วย

ใช้งบประมาณในการทำแบบนี้

แล้วตอนนี้โอ้โหเรากู้กันจนชนเพดานหนี้แล้ว
แล้วเนี่ยค่ะเอาไงดีพวกเรา
คำถามมันมาแบบนี้เราก็ต้องพยายามที่จะหาคำตอบนะคะ

ปีลิง ปีลิงปีวอก เฮ้ย วอกลิง อ่า
เขาทำเนี่ยเขาทำแบบมีเป้าหมายมีวัตถุประสงค์นะคะ
เขาบอกว่าจุดประสงค์การปั้นสิบสองนักสัตว์ออกมาแบบนี้เนี่ย
ตั้งอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงาแบบนี้เนี่ย

เพื่ออะไรคะ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและศิลปะวัฒนธรรมว่ะ

อธิบายเขาอธิบายไหมว่าส่งเสริมการท่องเที่ยว ยังไงยังไงอย่างไรอย่างไร

อ่า ถามในอำเภอตะกัวป่าค่ะร้อยเอกพงศักดิ์เวทยาวงศ์บอกว่า
เรื่องนี้มันมีที่มาและที่ไปที่ไปและที่มา

บอกว่านอกจากประติมากรรม สิบสอง นักสัตว์แล้ว
โครงการนี้ยังมีปฏิมกรรมของดีตะกัวป่า
ซึ่งจริงแล้วมีมากกว่า ยี่สิบ ชิ้น
และจะมีทางเดินเท้ามีเสาไฟ
ซึ่งการก่อสร้างไม่เสร็จทำเท่าที่
งบประมาณได้มาไปก่อน
ส่วนการก่อสร้างนั้นจะอยู่ที่สำนักงานโยธาธิการและผังเมือง
ภายใต้จังหวัดพังงาเป็นผู้ดูแล

เนื่องจากวัสดุในการทำโครงการมันแพง
เฮ้ยมันตอบคำถามไหม
เดี๋ยวนะเราถามไม่ตรงคำตอบหรือตอบไม่ตรงคำถาม
คุณพี่ได้พี่ได้อะไรจากคำตอบไหมคะ?

เพราะฉะนั้นโครงการนี้หน่วยดำเนินการก็คือ
สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนะครับ
ก็คือภายใต้จังหวัดเป็นผู้ดูแล
เราก็ขอขอบพระคุณนะครับ
ทีนี้เมื่อเสนอไปแล้วเนี่ย ก็ผ่านจังหวัดไปนะครับ
มีการชี้แจงกับสำนักงบประมาณเรียบร้อยนะครับ
เพราะฉะนั้นที่บอกว่าหมูขี้กลากอะไรต่างนะครับ
ก็ยังทำไม่เสร็จนะครับยังทำไม่เสร็จ

ก็คืองบประมาณเป็นของกรมโยธาธิการและผังเมือง

ตอนนี้ท่านในอำเภอก็อาจจะลำบากใจในการตอบหน่อย
ถ้าโยนมาแบบนี้ดิฉันขยายความต่อ
สรุปแบบนี้ทั้งโครงการต้องใช้งบประมาณคือหกล้านบาท ครับ
มันมีส่วนอื่นด้วยไม่ใช่เฉพาะรูปปั้นสิบสองนักศัตริย์
แต่เฉพาะในส่วนของรูปปั้นปูน สิบสอง นักสัตว์เนี่ย

หรือไม่นายอำเภอตะกัวป่าบอกว่า
จำไม่ได้ ต้อง ไปดูราย ละเอียดใน แบบ เพราะ ท่านไม่ใช่เจ้าของเรื่องไง
ต้องไปดูรายละเอียดในแบบการก่อสร้างของสำนักงานโยธาธิการและผังเมือง
ของจังหวัดพังงาเพราะฉะนั้นท่านฟังแบบนี้แล้วหน่วยงานที่รับผิดชอบ
สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองของจังหวัดพังงาท่านตอบคำถามหน่อย
ว่ารูปปั้นเนี่ยตัวละแสนสองเนี่ยท่านได้แต่ใดมานะคะ
ใช้งบมันคุ้มไหม ครับ และขอย้อนไปที่คำถามเดิม
ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างไร อ่าเอออันนี้อยาก ได้คำตอบเหมือนกันตอบด้วยนะคะ